นายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนยื่นหนังสือร้องเรียนต่อกรมทางหลวงนะครับ
ทบทวนการขยายช่องทางการจราจรถนนสาย สามศูนย์สี่ ด้วยวิธีการระเบิดหิน
เกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อต้นไม้แล้วก็สัตว์ป่า
ขณะที่ผู้อำนวยการแขวงการทางปราจินบุรี
ระเบิดหินวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้เป็นวันแรกนะครับ
นายนรงชัยจันดาวงผู้อำนวยการแขวงการทางปราจีนบุรี
ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความเข้าใจในขั้นตอนการทำงาน
ผลกระทบต่อประชาชนและผู้อยู่อาศัยโดยรอบ
โครงการก่อสร้างขยายทางหลวงหมายเลขสามศูนย์
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ถึงอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อระเบิดหินขยายเส้นทางระยะทางประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร
โดยจะเริ่มระเบิดหินวันแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้
และจะไม่มีการสาธิตหรือว่าซ้อม
ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านในพื้นที่
รวมทั้งผู้ใช้เส้นทางทราบล่วงหน้า หนึ่ง วัน

นายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนกล่าวว่า
กับข้อปฏิบัติในรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ก่อนหน้านี้นายศรีสุวรรณได้ยื่นหนังสือร้องเรียนต่อกรมทางหลวง
และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ทบทวนการขยายช่องทางการจราจรด้วยวิธีการระเบิดหิน
เนื่องจากว่าจะส่งผลกระทบต่อต้นไม้ขนาดใหญ่และสัตว์ป่า

ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติทัพลาน
พร้อมกับเตรียมรวบรวมเอกสารหลักฐาน
ถึงผลกระทบจากการระเบิดหินขยายช่องทางจราจร
เพื่อยื่นต่อสารปกครองก่อนสิ้นเดือนนี้ครับ